มีความเป็นแม่นักษัตริย์ในเรื่องปกติครับ
มีความเป็นแม่นักษัตริย์ในเรื่องปกติครับ

แต่ยังไงเรื่องนี้เอาไว้สอบสวนพรุ่งนี้

คืนนี้ก็ต้องประกันตัวไม่ได้นะ

ถามว่าหนูประกันตัวได้เลยใช่ไหมที่โรงพัก

แต่พอมาถึงกลับบอกว่าประกันไม่ได้ต้องไปที่ชั้นศาล
หนูก็โอเคในเมื่อเป็นขั้นตอนก็โอเค
แต่เขาก็บอกว่าเออก็ต้องกักขังตัวไว้ก่อน
ก็เลยจะให้เข้าห้องฝากขังที่โรงพัก
อะเราก็ตกใจแล้วว่าอ้าวเอ้ยพี่แต่หนูหนูก็ยืนยันความบริสุทธิ์แล้วนะเออ

เขาก็แบบเอ้าแล้วใครจะมารับรองว่าน้องจะไม่หนีอะไรอย่างนี้
หนูแบบหนูไม่ได้ผิดนะหนูไม่หนีหรอก
ไม่งั้นหนูจะมาที่กองปราบเองทำไม
หนูก็เชื่อว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย
ก็อยากให้ความจริงปรากฏเหมือนกันเพราะว่าหนูก็มั่นใจในส่วนที่หนูบริสุทธิ์
แล้วก็อยากกระบวนการต่างหรือว่ามันก็จะช่วย confirm
ให้ในสิ่งที่หนูกำลังออกมายืนยันอยู่ว่าหนูบริสุทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือคำให้สัมภาษณ์ของนิชา
ทั้งกับผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะคะ
แล้วก็รวมถึงคำให้สัมภาษณ์ที่มารายการถามตรงของไทยรัฐทีวีเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

คือมันอีลุงตุงนังมากเลยนะคะ
เราก็เช็คข่าวกันไปเช็คข่าวกันว่าเอ๊ะตกลงคดีจะพลิกจริงเหรอนิชาเนี่ยถูกต้องสงสัยว่า
เข้าร่วมกับขบวนการที่ว่านี้ด้วย
แล้วก็อาจจะไม่ใช่แพ้แต่กลายเป็นแกะหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ยังสรุปไม่ได้
เพราะว่าคนที่จะสรุปได้เนี่ยก็คือตำรวจนะคะ
คืออย่างวันนี้เนี่ยเราไม่มีนิชามานั่ง
ไม่มีนิสาวพี่นิชามานั่งนะคะ

แล้วก็ไม่มีใครมานั่งในรายการเลยที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าทุกคนบอกกับทีมงานบอกว่าขอให้ทางตำรวจ
ได้มีการแถลงข่าวก่อนแล้วถึงจะพูด
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ออกมาในช่วงของวันนี้เนี่ย
จะไม่ได้ยินข้อมูลล่าสุดจากปากของเธอเลยนะคะ
เพราะว่าคาดกันว่าจะมีการแถลงข่าวจากทางตำรวจ

แต่ถ้ายืดออกไปหน่อยก็ไม่น่าจะเกินวันพุธแล้ว

เพราะมันกลายเป็นว่าคนจะติดตามว่าตกลงนิชาเป็นแพ้

หรือจริงนิชาคือแกะกันแน่ที่ออกมาให้ข่าว
แล้วก็กลายเป็นพลิกว่านั่นไงคุณมีส่วนกับขบวนการนี้จริง
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไป
มันมีหลายต่อหลายประเด็นที่เป็นประเด็นที่นิชามองว่าตัวเองอธิบายแล้ว
น่าจะทำให้ตัวเองไม่ต้องนอนในห้องขังของสพบ้านตาก
และก็ไม่น่าจะต้องนอนที่เรือนจำนะคะ
แต่กลายเป็นว่าข้อมูลต่างที่ถูกอัดเข้ามาในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย
มันเหมือนกับพยายามจะชี้ทิศทางว่า
นิชานั่นแหละที่มีข้อน่าสงสัยในคดี
วันนี้เราจะคุยเรื่องข้อกฎหมายกันส่วนหนึ่ง
แล้วก็จากการสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นของสนห้วยขวางเป็นหลัก
สนห้วยขวางก็ให้เป็นหน้าที่ของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่ามีข้อมูลอยู่หลายข้อมูลทีเดียว

เสาร์อาทิตย์ที่แบบมันยังไงกันแน่มันยังไงกันแน่นะคะ
แต่ว่าข้อกฎหมายก็ต้องได้รับความกระจ่างเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี้เราจะคุยกับแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดโดยที่อาจารย์ย้อนกลับไปหาให้ดูเลยค่ะว่า เรื่องคล้ายๆแบบนี้มันเกิดแล้ว
แล้วมันก็มีวิธีปฏิบัติของมันแล้วด้วย

อาจารย์ไม่เบื่อหน้าเราเนอะ ไม่เป็นไร
อาจารย์แบบเบื่อถามตรงก็ผ่านไปเนอ
ครับจริงพูดกันตรงนะถามตรงนี้ดี
มันเกิดประโยชน์แก่ประชาชนกับคนทำงาน

สัยก็ถามต้องมีคำตอบ
ข้อมูลส่วนใหญ่มันจะมาจากข้อมูลที่นิชาเคยให้สัมภาษณ
พร้อมกับวันที่พร้อมกับพี่สาววันที่มารายการเรา
แล้วก็ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปก่อนหน้านี้
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันมันพลิกไปพลิกมานี่
นิชาคุยโทรศัพท์กับแก๊ง
น้องชายของนิชาคุยโทรศัพท์ได้คุยผ่านโซเชียลมีเดีย
หรือแม้กระทั่งนิชามีเงินในบัญชีจำนวนมาก
นิชาบัตรประชาชนหายถี่ไปโดยเฉพาะสองครั้งหลัง
แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ ตำรวจเนี่ยยังไม่ฟันทงออกมา
ทั้งที่ตอนแรกสัปดาห์ที่แล้วมันน่าจะจบว่านิชาเนี่ย
กลายเป็นผู้เสียหายแน่
ไม่ว่าจะเป็นท่อนของการทำงานของธนาคาร
หรือท่อนการทำงานของตำรวจก็ตาม

อาจารย์มองภาพรวมก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียด
อาจารย์ว่าเรื่องนี้พลิกไหม?
ข้อเท็จจริงมันยืนยันยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น
มันไม่พลิกหรอกแต่มันมีกระบวนการบางอย่างที่
หรือการสร้างเครดิตให้กับใครว่าทำงานไปแล้วน่าเชื่อถือ

เหมือนว่าไอ้การทำงานตั้งแต่เริ่มต้น
จนกระทั่งเป็นออกไม้จับฝากขังไปเรียบร้อย

ที่อาจารย์ปรเมฆพูดแบบนี้คือ
หมายถึงว่าถึงแม้ว่าข้อเท็จจริงเปลี่ยนมันจะยัง
มันจะยังมีข้อน่าสงสัยของข้อกฎหมายเหรอคะ?

ตำรวจยังไม่ฟังว่าตกลงแพะหรือแกะ
คือเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ว่าน่าจะเป็นใช่ไหม
คดีนี้สตาร์ทที่ว่าน่าจะเป็น
น้องเขาออกมาน่าจะไม่เป็น

ซ้ำเข้าไปอีกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น

อาจารย์ถ้าสมมุติ

สมมุติถ้าตำรวจสรุปออกมาบอกว่า
นิชาไม่ได้เป็นอย่างที่ให้ข่าวมาทั้งหมด

ขบวนการนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ

ใดก็แล้วแต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ย

นิชาถูกปฏิบัติมาก่อนหน้านี้เนี่ย

มันไม่ถึงกับไม่ถูกแต่มันไม่สมบูรณ์แบบ

ดำเนินคดีของเรามันพลาดกันอยู่

ซึ่งจริงเนี่ยหน้าจุดประเด็นที่
น่าสนใจคุณจอมขวัญก็ไม่เคยถามเลย
ว่าผู้เสียหายเป็นใครถูกหลอกเรื่องอะไร
เพิ่งมาได้ข่าวว่าถูกหลอกให้ไปถอน
เอาเงินไปจ่ายภาษีที่นาย
แต่ฝรั่งนั่นไม่ใช่ฝรั่งเป็นคนบอกให้ไปถอน
นี่เป็นความหลงเชื่อของผู้เสียหาย
อันเป็นเหตุในนิชาต้องได้รับความเดือดร้อน

อาจารย์หมายถึงว่าคือเรายังไม่ได้ถาม
ตัวผู้เสียหายที่แจ้งความนิชาเลย

คนละท่อนแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย คนที่โทรมาเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย เคยปฏิสัมพันธ์กันขนาดไหนถึงขนาด
โอนเงินอืมคือตอนนี้เอาอย่างนี้เพื่อที่
โยงน้ำหนักว่าจริงแล้วนิชาเกี่ยวไม่เกี่ยวกันแน่

แทนตำรวจเขาอาจจะรู้หมดอยู่แล้วไงตำรวจเขาถึงยังไม่ฟันธงนี่ไงคะเป็นไปได้ไหมที่ตำรวจอาจจะรู้อะไรอีกตั้งเยอะ ใช่ใช่แต่ อันนี้คดีนี้
ถึงว่าเขารู้จากคดี แต่ผมกำลังพูดถึงคดีนู้น บ้านตาก ใช่ใช่หมายถึงคดีบ้านตากคือตำรวจอาจจะพูดแทนผู้เสียหายที่แจ้งความนิชาที่ตาก
ก็สอบผู้เสียหายแล้วผู้เสียหายเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้วคือหนึ่งการสอบสวนต้องสอบสวนว่ามีความผิดเกิด
ประการที่สองความน่าจะเป็นของผู้ต้องหาย

รู้ตัวว่ากระทำผิดแล้วถามว่าสอบแค่ไหน
ผมนั่งดูเนี่ยเพราะวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย
ตำรวจที่บ้านตากเพิ่งขึ้นมาที่กรุงเทพเนี่ย

มันเป็นหลักฐานยืนยันว่านั่นยังไม่เคยสอบธนาคารเลยว่า
คนที่ใช้ชื่อนิชาเนี่ยเป็นใคร
คงดูแต่นิชาและมีหมายเลขบัตรประชาชน
เพิ่งมาได้ข่าวว่าบัตรตัวนี้มันเป็นบัตรตั้งแต่ปี๕๗

เราก็มองจริงแล้วแล้วถอยกลับไปสองสามปีนี้
สิ่งที่ธนาคารประเทศไทยประกาศขึ้นมาคืออะไร
การโอนเงินแบบนี้มีการช่อกงกันบ่อย
เพราะฉะนั้นอย่ารับจ้างเปิดบัญชี
อันนี้เป็นคอมมันเซนต์ที่พนักงานสอบสวนต้องรู้ใช่ไหมว่า
เฮ้ยคนเปิดบัญชีตรงนี้อาจจะไม่ใช่
อันนี้คือถึงถามไงประเด็นว่าที่สอบแล้ว
ถ้าพนักงานสอบสวนรับแจ้งแล้วได้สอบสวนธนาคารหรือยัง

มีในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็บอกสอบธนาคารยาก
ยากยังไงในเมื่อนิชาเอามาเป็นปึก
ตัวเขาเองเขาได้รับแจ้งจากธนาคารไทยพาณิชย์
ว่าเงินเข้าผิดปกติเขาก็ไปถามถามถามถามแล้วก็ได้เอกสารตั้งเยอะ

เรากำลังพูดถึงการคุ้มครองสิทธิของประชาชน
ไม่ใช่วันหนึ่งมีชื่อจอมขวัญไปตรงบัตรไปตรงแล้วออกหมายเรียกเลยไหม
ยังด้วยหลักการยัง
ถ้าจะเรียกไปก็เรียกไปในฐานะพยานก่อน

โศกตำรวจบอกตอนนี้สอบในฐานะพยานก่อน
และมันอาจจะเปลี่ยนเป็นผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายก็ได้
นี่แหละถึงบอกว่าที่ห้วยขวางหรือเปล่าเมื่อกี้
เนี่ยทำถูกแล้วคือไม่ต้องกลัวทำถูกแล้วสอบให้ชัด
แล้วค่อยฟันว่าเป็นอย่างไร
อาจารย์แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่อาจารย์ปรเมฆพูดมา
มันอยู่ที่ดุลพินิษฐ์เจ้าพนักงาน

เพราะฉะนั้นก็ดุลพินิษฐ์เขาใช้มาแบบนี้ค่ะ

แต่เขาใช้ดุลพินิษฐ์ก็คือดุลพินิษฐ์ไงอาจารย์ค่ะ
นี่ไงพอได้ชื่อปั๊บไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่ามันว่านิชาที่ไปเปิดเป็นตัวจริงหรือเปล่า

ผมถึงทักท้วงผมลงเฟซบุ๊คผมทักท้วงว่า
หมายเรียกที่ออกขอดูหางหมายได้ไหม
น้องเขาเซ็นหรือยังก่อนที่คุณจะไปออกหมายจับ
เพราะที่เคยทำคดีมาคนก็เคยมาร้อง
หมายไปไม่ถึงเขาเพราะส่งผิดบ้าน

นี่คือไอ้กระบวนการตัวนี้กระบวนการที่นำไปสู่แพ้ไง
อาจารย์ถ้าสมมุติเราพูดถึงหมายเรียกหมายจับ
ถ้าอ่านข่าวเอาแบบคุ้นหูกันมาหลายปีนี่นะคะ
คือปกติหมายเรียกจะออกสองครั้ง

เรียกสองครั้งไม่มาปุ๊บจะออกหมายจับ
คำถามคือเขารับหมายหรือยัง
ถูกไหมไม่ใช่ออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วไม่มาก็
มันต้องได้ความว่าต้องออกหมายจับ
หมายความว่าต้องไม่รับหมายแล้วไม่มานี่ประเด็นที่หนึ่ง
ประการที่สองไปส่งแล้วเนี่ยคนในบ้านบอกไม่อยู่ไม่มีไม่รู้ไปไหน

อย่างนี้น่าเชื่อว่าหลบหนี
แต่ถ้าไปแล้วถามว่าอยู่บ้านเช่าแถวนี้

แต่เราอยากให้ช่วยดูแลประชาชน
ทำไมกองปราบถึงสามารถแจ้ง
ผู้บังคับบัญชาของน้องเขาได้

ความจริงข้อมูลตำรวจก็รู้นะ

โดยดูจากเรื่องของประกันสังคม
จะรู้ต้นทาง นี่ไงผมถึงต้องตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยกองปราบไม่ได้สอบเรื่องนี้แต่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานที่ไหน
แล้วทำไมบ้านตากถึงไม่รู้
ไม่แต่เขาก็ไปที่ทั้งที่บ้านหมายถึงว่าบ้านตามทะเบียนที่นิชาใช้นะคะ
บ้านคุณลุงคนหนึ่งที่เคยมาออกรายการเรากับแม่นิชา

คือทำไมอาจารย์รู้สึกว่าตำรวจไม่พยายามจะ

แล้วไม่อยู่ในเพราะลาออกหรือเพราะอะไร

อาจารย์เวลาหมายจับมาเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะ เดี๋ยวเราเรียกหมายเรียกก่อนหมายจับอย่าเพิ่งพูด
เอาหมายเรียกก่อนเวลาเวลาหมายเรียกมาถ้าไปที่บ้านไม่อยู่บ้านเนี่ย

ถ้าคนในบ้านรับได้แต่คนข้างบ้านรับไม่ได้
คนในบ้านเนี่ยต้องเป็นใครกับเราต้องยืนยันด้วย
สองตัวหมายเรียกนี้เรียกผู้ต้องหาหรือเรียกพยาน
ถ้าเรียกพยานเนี่ยใครก็ได้ในบ้าน
ถ้าเรียกผู้ต้องหาในกฎหมายบอกต้องส่งให้ถึงตัวเขานะ

หรือไม่ก็ต้องส่งผู้ปกครองคู่สมรสหรือพี่น้อง

นิทกันอยู่ข้างบ้านเห็นมาแต่อ้อนแต่ออกไม่ได้

คือเรียกในฐานะพยานกับเรียกในฐานะผู้ต้องหาก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเรียกในฐานะพยานไปฝากไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
อาจารย์คุณลุงเนี่ยนะคะคุณลุงที่มา

คุณลุงบอกว่าเนี่ยเห็นแล้วไม่ค่อยไว้ใจ

เป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดนะ

หมายเรียกมากี่ครั้งที่ไป
ที่ไปบ้านที่ไปที่ทำงานเนี่ย

นิชาเนี่ยไปกองปราบ

ถ้าฟังข่าวนะเอาที่ฟังข่าวนะ

ตำรวจกองปราบโทรไปบอกผู้บังคับบัญชา

แล้วน้องเขาทราบจากบริษัทว่ามีหมายจับ

คนอื่นรับคนที่เกี่ยวข้องรับแทน

รู้ว่ามีหมายมาทำไมไม่ไปถามโรงพัก
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของตำรวจต้องส่ง

หมายจับต้องมีการยืนยันว่า

ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
การจะออกหมายจับได้เนี่ย

ต้องมีหลักฐานตามสมควร

อาจารย์แต่มันเป็นเรื่องดุลพินิษฐ์ไง
นี่ไงถ้าดุลพินิษฐผิดก็ติดคุกเหมือนกันนะของอายการก็โดนนะเนี่ย
คำพิพากษาดีกา สามห้าศูนย์เก้าทับสองห้า
ถ้าพนักงานสอบสวนหรือนักศึกษากฎหมายหรือชาวบ้านอยากดูก็ไปดู
สารเขียนง่ายเลยเนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยเขาบอกอะไร
การใช้ดุลพินิจเนี่ยการใช้เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความสมเหตุผล
สมเหตุผลแต่เป็นการใช้ดุลพินิษฐ์ตามอำเภอใจ
จึงเกินล้ำออกนอกขอบอำนาจอันชอบด้วยกฎหมาย

ต่อให้เป็นต่อให้มีอำนาจใช้ดุลพินิษฐ

แต่ถ้าดุลพินิษฐ์มันไม่สมเหตุผล

นี่คือข้อกฎหมายไง

เพราะเวลาตำรวจถูกฟ้องเนี่ยพวกผมก็ต้องแก้ต่าง
และชาวบ้านถูกรังแก่พวกเราก็ไม่สบายใจ

เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะได้คุยกับรองโฆษกนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะนะคะ
ว่าข้อมูลทั้งหมดในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

เพราะต้องการให้ตำรวจแถลงคดีนี้เองก่อน

มันมีทีท่าว่ามันจะออกไปแกะหรือออกไปแพ้กันแน่

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญค่ะ

ค่ะท่านคะดิฉันจะถามทุกอย่างเลยที่สงสัยนะคะ
เพราะว่าตอนแรกติดต่อไปทางห้วยขวางก็บอกว่าให้ท่านรองนี่แหละ

ผมผมคงตอบเท่าที่ตอบได้นะครับได้ค่ะก็ถามทุกอย่างได้
ผมตอบเท่าที่ตอบได้ตามที่ไม่ได้ไปกระทบการทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับ
ได้ค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะเราสามารถบอกได้ไหมคะ
ว่าตำรวจยังสงสัยว่านิชาโกหกหรือเปล่า

ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมครับ เพื่อกันความสับสนนะครับ ค่ะค่ะ
เพราะว่าบางครั้งคำถามที่สื่อถามขึ้นมา
อาจจะทำให้สังคมเกิดความสับสนมากขึ้นนะครับ
อันดับแรกครับคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกันในสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่คุณนิชานั้นตกเป็นผู้กล่าวหา
หรือเป็นผู้ต้องหาที่สพบ้านตากในเขตพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหก
ว่า ตนเองนั้น ได้นำบัตรประชาชนไป กระทำในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในในส่วนนี้นะครับ
ส่วนที่สองคุณนิชาเองเมื่อมีความสงสัยแล้วจึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนที่สนหลักสอง
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตนเองนั้นจริงแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มแก๊งนี้แต่อย่างใด
หรือว่าพูดง่ายก็คือว่าเป็นคนที่พาไปเปิดบัญชีกับธนาคารที่เกี่ยวข้องด้วย
อันนี้เป็นข้อได้จริงที่จะต้องเรียนให้ทราบก่อนถึงจะตอบคำถามต่อไปได้ครับ ค่ะ
ท่านคะจนถึงตอนนี้เนี่ยนิชาเนี่ยต้องสงสัยว่าร่วมขบวนการไหมคะ

เนื่องจากว่าการสอบสวนทั้งสามส่วนยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
อย่างที่ผมนำเรียนว่าในส่วนที่หนึ่งเองนะครับว่าคุณนิชานั้นเป็นผู้ต้องหานะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จคงยังตอบไม่ได้นะครับ
แม้ว่าการสืบสวนสอบสวนจะคืบหน้าออกไป
แต่ว่าในทางการให้ข่าวการประชาสัมพันธ์แล้วคงต้องตอบเท่าที่ตอบได้ครับ
คือนิชาอยู่ในสถานะ

แล้วก็พอข้ามคืนเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็เข้าเรือนจำไปด้วย

ขั้นตอนเนี่ยหมายเรียกสองครั้งกับหมายจับออกหนึ่งครั้งเนี่ย

จากสพบ้านตากเชิญค่ะ
ที่ผ่านมาในการดำเนินการของพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็ดำเนินการตามอำนาจคือที่ปวิอาญาให้อำนาจเอาไว้นะครับ
เมื่อมีการออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้ง
ไม่มาพบก็ต้องดำเนินการขอสารออกหมายจับนะครับ
เจ้าหน้าที่ ตำรวจไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ออกหมายจับนะครับ ค่ะ
ผู้ที่ออกหมายจับหน่วยงานที่ออกหมายจับคือสารสถิตยุติธรรม
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีหลักฐานสมควรแล้ว
สารท่านจึงได้ใช้ดุลมิตรแล้วก็ออกหมายจับมาให้
เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราดำเนินการตามขั้นตอน
มีหน่วยงานที่คอยตรวจสอบการใช้อำนาจอยู่แล้วนะครับ
เราไม่ได้ใช้อำนาจโดยอำเภอใจเพราะฉะนั้นแล้ว
เราสามารถตอบได้เลยว่าเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องครับ
ค่ะคือเรียนไม่รู้กฎหมายเท่าท่านนะคะ
เรียนถามท่านรองแบบนี้ว่าการออกหมายเรียกสองครั้งกับหมายจับหนึ่งครั้ง
เป็นอำนาจในการของศาลในการออกก็จริง
แต่ว่าผู้ขอคือตำรวจถูกหรือเปล่าคะ
ก็มันเป็นขบวนการขบวนการยุติธรรมทางอาญาไงครับ
ก็เรียนให้ทราบว่ากระบวนการยุติธรรมอาญานั้น
เริ่มตั้งแต่ตำรวจพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อหาความเชื่อมโยงกับผู้ที่จะออกหมายเรียกก็ดี
ออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ในการตรวจสอบถวงดุลการใช้อำนาจนะครับ
ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ตำรวจจะใช้อำนาจอำเภอใจแล้วออกหมายจับด้วยตนเองนะครับ
กระบวนการยุทธรรมทางอาญาจึงออกแบบมาให้ศาล
เป็นผู้ที่จะพิเคราะห์พยานหลักฐานต่าง
แล้วจะพินาว่าจะออกหมายจับหรือไม่ออกหมายจับมาให้
เข้าใจค่ะทีนี้มันมีรอยต่อค่ะท่านรองขอความรู้แบบนี้นะคะ
คือว่ามีรายงานมาถึงท่านรองโฆษกไหมว่า
คือหมายเรียกสองครั้งที่ไปถึงนิชาเนี่ย
มันสำเร็จตามกระบวนการไหมทำไมถึงมีการออกหมายจับ
เพราะว่าถ้าตามข่าวหรือว่าตามที่คนคนที่รู้จัก
แม้แต่ตัวนิชาเล่าเนี่ยนะคะคือว่าไปแล้วเธอไม่อยู่

คืออย่างนี้นะครับในเรื่องของการออกหมายเรียกนะครับ
วิธีการที่ผ่านมาผมไม่ทราบว่าทางทางตรเนี่ย
ในปีที่ผ่านมาดำเนินการในลักษณะแบบนี้
ก็ดำเนินการมาทุกคดีแบบนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นประเด็นอะไรนะครับ
ในเรื่องของการที่ผู้ที่ถูกเรียกไม่ได้รับหมายเรียกบ้างอะไรก็แล้วแต่
เราจัดส่งหมายเรียกไปยังที่อยู่ตามที่สำนักพิสูจน์ทราบได้
มันเป็นเรื่องปกติที่พนักงานสอบสวนดำเนินการนะครับ
สุดท้ายแล้วในการไต่สวนเรื่องของคำร้องขอออกหมายจับนั้น
ที่นำเรียนแล้วว่าคงไปก้าวล่วงกับศาลไม่ได้
ถ้าศาลท่านได้พินาแล้วว่าการที่จะขอออกหมายจับนั้นไม่มีเหตุอันควร
ท่านก็จะไม่อนุมัติหมายจับออกมาให้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ผมคงตอบได้ตามกระบวนการพวกนี้ครับ
แต่ว่าทั้งหมดที่ขึ้นไปให้สารพิจารณาก็มาจากตำรวจถูกต้องไหมคะ
ก็ถูกไงฮะก็สิ่งที่ผมนำเรียนแต่ว่าเอ่อ
การดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วพูดง่ายๆว่าถ้า
ศาลท่านมองว่าสุดท้ายแล้วหลักฐานไม่เพียงพอตำรวจยังทำไม่พอ
ทีนี้พอถึงขั้นตอนที่นิชามาที่กองปราบ
แล้วก็มีการติดต่อให้สพบ้านตากมารับตัวไป
แล้วจนถึงสุดท้ายนิชาต้องอยู่ในห้องขังข้ามคืนนะคะ
สิ่งที่นิชารวมถึงญาติของเขาติดใจเนี่ย
ว่าตกลงแล้วสิ่งที่เขายืนยันไป

ของสนสองแห่งสพสองแห่งนะคะ
แม้กระทั่งหลักฐานอื่นที่หอบไป

อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของตำรวจอีกถูกไหมคะ?
ว่าทำไมต้องให้ เข้าห้องเ ชิญค่ะ ไม่ใช่ครับ ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับ
การควบคุมตัวนะครับของตัวผู้ผู้ที่ตกเป็นผู้ที่ต้องถูกควบคุมตัวนะครับ
ไม่ใช่ดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนนะครับ
พนักงานสอบสวนนั้นเรามีอำนาจที่จะควบคุมตัวบุคคล
ที่จะต้องถูกควบคุมตัวตามกฎหมายนะครับ
เราไม่ได้ใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับ
ส่วนสิ่งที่คุณนิชานะฮะ
จะไปให้การกับใครลักษณะแบบไหน
อะไรก็แล้วแต่จะลงประจำวันในฐานะของผู้เสียหายก็ดี
หรือจะให้ถ้อยคำในฐานะของผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหา
ในพื้นที่บ้านตากนั้นเป็นสิทธินะครับ
จะให้การอย่างไรไม่ให้การอย่างไรสามารถดำเนินการได้นะครับ
หากติดขัดหากสงสัยขัดข้องประการใด
ในเรื่องของการดำเนินการของเจ้าหน้าที่

เรามีช่องทางให้ดำเนินการร้องเรียนหรืออะไรก็ได้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ผมก็ยังไม่รับรายงานมาจากทางที่ใดว่า
จะมีการดำเนินการในส่วนตรงไหนกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด
ทุกคนก็ยืนยันว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอน
ก็สามารถตรวจสอบได้จนกระทั่งเมื่อวานล่าสุด
ก็ทราบว่าคุณนิชาก็เดินทางมา ให้ปากคำในฐานะของผู้ให้ถ้อยคำ
ในคดีที่คุณปวีณาตกเป็นผู้ต้องหาครับ

เรามีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการอยู่แล้วค่ะ

สรุปแล้วคุณวิชาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้อง
ผมจึงต้องขออนุญาตเท้าความไปถึงว่า

ในส่วนทั้งหมดสามส่วนนะครับ
จะได้ทำให้เกิดความกระจ่างกับทางสังคมด้วยครับ
เพราะฉะนั้นคือที่สพบ้านตากเนี่ยนิชาก็ยังไม่ได้จบ

ถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะตอบสื่อ
จะตอบสังคมว่าณขนาดนี้นะครับ
ขอเวลาให้เจ้าที่ตำรวจได้ทำงานก่อนนะครับ
การอัปเดตข้อมูลทั้งหมดผมขออนุญาตว่าเป็นวันต่อวันนะครับ
ทั้งวันนี้พนักงานสอบสวน

ก็ต้องคอยตอบคำถามรายชั่วโมง
การสอบสวนมีความคืบหน้าเรา
จะมีการนำเรียนให้ทราบเป็นระยะระยะ
แต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ตอบยังไม่ได้เลยคือ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วคือคุณนิชา

ตกในฐานะทั้งผู้ต้องหาในคดีที่หนึ่ง

ครับคือเป็นทุกสถานะในขณะนี้ครับค่ะ
ซึ่ง ในขั้นตอนของการให้ข่าวหลังจากนี้ค่ะรองโฆษก
คือว่าถ้าจะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีนิชา

หรือว่าหรือว่ารอให้เสร็จทุกพื้นที่เลยแล้วแถลงทีเดียวคะ?
ที่ผ่านมาผมในฐานะรองโฆษกสำนักงานชาติ
ผมก็แถลงในภาพรวมให้เห็นในภาพรวมทั้งหมด
เพราะว่าถ้าเราพูดไปคดีใดคดีหนึ่งจะทำให้เกิดความสับสน
เพราะผมเชื่อว่าหลายส่วนนะครับได้รับข้อมูล
ที่อาจจะไม่ตรงกันเกิดความสับสนและยังไม่เข้าใจว่า
จริงแล้วคดีที่เกิดขึ้นมันมีกี่ส่วนกันแน่
ผมจึงพยายามทำความเข้าใจว่าสร้างการรับรู้ว่า
ทั้งหมดนั้นมีอยู่สามส่วนจะได้เข้าใจตรงกันว่า
ทำไมส่วนที่หนึ่งคุณนิชาไปเกี่ยวข้องกับอะไรนะ
ส่วนที่สองคุณนิชาไปเกี่ยวข้องในฐานะอะไร
และล่าสุดที่สนห้วยขวางคุณนิชาอยู่ในฐานะอะไร

คนที่จะทำหน้าที่ในการสอบรายละเอียดจากทางธนาคาร
เป็นปปงหรือว่าเป็นตำรวจคะ?

เนื่องจากว่าพนักงานสอบสวนนั้นมีอำนาจนะครับตามปวิอาญา
ในการ แสวงหารวบรวมพยาฐานทั้งหลายทั้งปวง
เพื่อจะพิสูจน์ความผิดแล้วก็นำผู้กระทำความผิด

อะไรที่เกี่ยวข้องกับตำรวจที่เป็นอำนาจเรา

และในส่วนที่การกระทำความผิดนั้น
ถ้าเผื่อมันไปเข้าความผิดในส่วนของมูลฐานอะไรก็แล้ว

ปปงก็คงต้องดำเนินไปตรงนี้ก็คงไม่ได้ไปก้าวล่วง

ค่ะท่านรองวันนี้เวลาค่อนข้างกระชับค่ะ
แต่ว่าได้ความนะคะขอบคุณท่านรองตอนนี้นะคะ
คะ สวัสดีค่ะ ครับขอบคุณครับ

มันยังมีประเด็นอย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นิชาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าก็คิดว่าไปถึงบ้านตากแล้ว
จะได้รับการประกันตัวเพราะว่าก็ถามเสร็จจับแล้ว
เงินจะอะไรยังไงแต่บอกว่าต้องไปประกันตัวในชั้นศาล
พอประกันตัวในชั้นศาลก็ระหว่างคืนนั้นนะคะ
ที่เธอต้องเข้าห้องขังนะคะเพราะว่าตำรวจก็อย่างที่บอก
ดุลพินิษฐ์ที่จะสงสัยก็ได้ว่าจะหนีไม่หนี
ทีนี้ในชั้นศาลเนี่ยก็เป็นประเด็นอีกนะคะ
เพราะว่าพี่สาวเนี่ยค่อนข้างติดใจว่าเอ๊ะน้องเขาเดินทางไปกองปราบ
ทำไมเวลาเขียนเนี่ยเขียนไปบอกว่าจับกลุ่มได้
ดิฉันไม่รู้เลยว่ามันมีผลจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมาในประเด็นที่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
นิชาแล้วก็พี่สาวเขาค่อนข้างจะคล่องใจว่า

คือเหมือนกับแบบไปใช่แล้วไอ้ใบพวกนี้เนี่ย
เขาก็ให้ดูตั้งแต่กองปราบแล้วแต่พอขึ้นไปที่สภ.ครับ บ้านตากเนี่ย

มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยหรือ
คือจริงก็อย่างที่ท่านโฆษกว่าเมื่อกี้รองโฆษกว่า

เป็นดุลพินิษฐ์จะต้องใช้อันนี้ตัวสำคัญ
สมมุติว่าถึงโรงพักน้องเขาขึ้นไปที่กองปราบ

โดยปกติเขาก็บันทึกเขียนบันทึกจับกลุ่ม

อันนี้จะมีข้อเป็นข้อที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะปกติเราก็ควรจะเขียนตามความเป็นจริงว่า

แล้วมีหมายจับอยู่ตำรวจกองปราบจึงแจ้งให้มัน
มารับตัวจึงมาดำเนินการจับกลุ่ม

เอกสารที่พี่สาวของนิชาคล่องใจมาก
คือทำไมเขียนว่าจับกลุ่มน้องเขา
แต่ใบนี้ไม่เป็นไรถึงจะเขียนจับกลุ่มก็ไม่เป็นไร
เพราะมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนศาลก็ไม่ได้ดู
แต่เขาจะดูสำนวนในการเอกสาร

คำร้องขอฝากขังก็จะเขียนเราว่า
ด้วยคดีนี้เมื่อวันที่ตอนนั้นมีคนมาแจ้งความว่าอย่างนี้
อธิบายถึงตอนไปจับตัวมาแล้วก็บอกว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จจึงขอผัดฟ้องและฝากไอ้ผัดฟ้องเนี่ยเพราะคดีนี้มันอยู่ในอำนาจศาลแขวง ถ้าเขาจับหมายจับเนี่ยถ้าไปจับเนี่ยต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบวัน ถ้าเกินสามสิบวันมันฟ้องไม่ได้ต้องขออนุญาตในการสุดฟ้อง อ่า อ่าอ่าค่ะ อ่าอุ้ยละเอียดจังเดี๋ยวก่อนอาจารย์เอาแค่ นี้ก่อนนะ เรียนสงสัยตามข่าวก่อนนะคะ คือตกลงคืนนั้นเนี่ยที่นิชาต้องนอนห้องขังของสภ.ครับ เออ ครับ บ้าน
เข้าใจตรงหมายประเด็นที่เราคุย

ถ้าสารถ้ามีการจับตามหมายจับของศาลต้องไปส่งสาร
ทีนี้หมายอันนี้เขาเขียนว่าหมายให้ไปส่งตัวที่บ้านตาก

นั่นหมายความว่าเพื่อเอาตัวผู้ต้องหา
เข้าสู่กระบวนการสอบสวน

เช่นหมายจับอดีตนายกรัฐมนตรีที่หนีคดี
อันนี้เขาจะบอกให้จับไปส่งสารดีกา

อันนี้ไม่ต้องสอบเข้าไปถึงเรียบร้อยเลย
แต่หมายเอาตัวผู้ต้องหามาเข้าสู่กระบวนการเนี่ย
พนักงานสวนก็มีอำนาจที่จะสอบสวน
และก็มีอำนาจที่จะปล่อยชั่วคราว
ไม่จำเป็นต้องฝากขังที่ศาลก็ได้

ตั้งแต่คืนนั้นที่ไปถึงสพบ้านตากเนี่ย

ตำรวจสอบสวนก็น้องเขาบอกแล้วตำรวจบอก

เพราะฉะนั้นส่วนดุลพินิษฐ์จะเป็นยังไง

แต่ถ้าถามว่าอยู่นอกเหนืออำนาจไหมไม่ใช่

แล้วสิ่งที่เขาถือไปเขากอดไปตั้งแต่ให้ตำรวจที่กองปราบ

เขาพยายามแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองเนี่ย

ไม่ที่ถือไปก็สอบเป็นเอกสารเป็นพยานหลักฐาน

ไปขอฝากขังศาลเนี่ยมันแค่กระดาษใบเดียว
ความมั่นใจที่ได้ไปเนี่ย ไม่มีประโยชน์ คือมันมีประโยชน์ต่อการสอบสวน
เราเรามีสิทธิ์รู้สึกได้ว่าเรามั่นใจ แต่ ตำรวจจะไม่ใช้ก็ได้ ครับ แต่จริง
คือเขาใช้ในสำนวนแต่ไม่ใช้ในการฝากขัง อ่าเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่เดิม
คือคืนนั้นเอางี้คืนนั้นเขามีอำนาจพิจารณาขังได้ขังได้
หรือจะสอบสวนเลยก็ได้ ไม่ขัง ไม่ขังได้ไหมอาจารย์
เป็นเรื่องของเขาว่าป้องกันทั้งหลายเท่าที่จำเป็นใช่เรามองอย่างนี้สิ
มองอย่างนี้การสอบสวนเนี่ยมันขัดแย้งกันท่านท่านรองโฆษกพูด
ผมเข้าใจแต่บางทีมันขัดแย้งในบางเรื่องเช่นทำไมเมื่อคืนสอบถึงตีสามได้
แล้วทำไมบ้านตากมันสอบกลางคืนไม่ได้ต้องมาสอบตอนเช้าถ้าสอบให้มันเสร็จเพื่อให้คดีมันกระจ่าง

ไม่ได้ว่าใครแต่ว่าสิทธิเขาเป็นยังไงดูเขาด้วย
ทีนี้พอพอไปถึงในชั้นศาล
ตรงชั้นศาลเนี่ยว่านิชาจะเข้าเรือนจำเลย

ก็ขึ้นอยู่กับว่าพนักงานสอบคือตำรวจเขียนอย่างไร
แล้วไอ้หลักฐานโทษค่ะหลักฐานที่นิชาห่อไปจากกรุงเทพเนี่ยเอาใช้
เอาใช้ขั้นตอนนี้ได้ไหม

เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจบอกมาว่าในขั้นตอนนี้

ก็ถูกต้องเหรอคะ อ่า อ่า อ่า ถูกต้อง คือไม่ใช้ในการฝากขังหรือผัด ฟ้อง
แต่ใช้ในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้แปลว่าสิ่งที่นิชาคิดว่าตัวเองมั่นใจว่า

ไม่ใช่เหรอ งั้นถามใหม่ สมมุตินะคะอย่างที่บอกนะคะ ไม่ใช่ ครับ

ว่าในทุกสพสนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาผิดหรือไม่ผิดนะคะนิชา
แต่ทีนี้สมมุติก่อนว่าสมมุตินิชาขาวสะอาดหมดเลย
แล้วทุกขั้นตอนนิชาเข้าห้องขังคืนนั้น ที่สภ นิชาเข้าเรือนจำ ครับ ครับครับ
ถัดมาคำถามคือแล้วถ้าสุดท้ายนิชาไม่ผิดเลยเนี่ย
แปลว่าคนที่ไม่ผิดเลยตั้งแต่แรกก็เป็นคนที่สามารถก้าวเข้าห้องขังได้
ก้าวเข้าเรือนจำได้ก่อนตามกระบวนการเหรอคะ?

ดูแล้วเฮ้ยมันห้าสิบห้าสิบหนึ่งนะ

ตรงนี้สำคัญความเชื่อว่าหลบหนีหรือไม่หลบหนี
เชื่อว่าไม่หลบหนีถามว่ามีเหตุผลไหม
มีก็เดินขึ้นไปบนโรงพักรู้ว่ามีไม้จับ
ขึ้นไปเดินกองปราบก็ไม่น่าจะหลบหนี

แล้วน้องเขาจะคงไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็ไม่จำเป็นต้องฝากไม่จำเป็นต้องฝากขัง

อาจารย์ถ้าเข้ารักษณะแบบนั้นแปลว่าสุดท้ายแล้วคนบริสุทธิ์

เพราะถ้ากระบวนการสอบสวนแบบไม่รอบครอบ
ความจริงแล้วเนี่ยกฎหมายเขาอยากสอบให้จนเกือบจะเสร็จแล้ว
อาจารย์อย่างนี้มันไม่เข้ารักษณะ

บริสุทธิ์ต้องเข้าคุกเหรอมันไม่เข้ารักษณะนี้เหรอ?

ที่เชียงรายยิงกันยังไม่ผ่าหัวออกมาเลย
ยังไม่ผ่าหัวกระสุนเลยจับคนยิงเก้ามมทั้งที่คนทั้งที่กระสุนปืนจุดสอง
ไอ้นั่นโดนข้อหาฆ่าแล้วนะ
ผมที่ผมพูดนี่คือการสอบสวนยังไม่ละเอียดพอ
อันนี้คือคดีแม่สวยใช่ไหมที่อาจารย์พูดถึง
อันนี้ยิงเก้ามอมอไอ้นุ่นโดนลูกกระสุนคนละชนิด
แต่ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ไม่ใช่ยิงปืนแค่ปรับไม่เท่าไหร่หรือจำคุกไม่เท่าไหร่
เห็นไหมถึงบอกว่าอยากจะขอร้องว่าสอบให้ได้ความเกือบจะถึงที่สุดซะก่อน

หมดเวลาค่ะยังคาใจอยู่หลายเรื่องแต่หมดเวลา

เดี๋ยวคุณผู้ชมตามความคืบหน้าได้จากไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ